ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องนี้จะเป็นตำนานหมาเห่าเครื่องบินหรือเปล่า
สำหรับเรื่องราวของทัพทิมอัญญารินและหนุ่มแซคชุมแพร

ล่าสุดเลยสาวทัพทิมยอมเปิดใจถึงลูกทุ่งหนุ่มแซคชุมแพรแล้ว
มีข่าวว่าแซ็กเนี่ยตามจีบไม่หยุดเลยสรุปจริงหรือมั่ว
แล้วก็เคลียร์ประเด็นที่ไฮโซกล้าไปเซอร์ไพรส์มอบช่อดอกไม้ให้เธอในงานแห่งหนึ่งด้วย
สรุปใครตัวจริงใครตัวหลอกเคลียร์ด่วนจ้า
เราเจอกันบ่อยในรายการเนื่องจากว่าเขามาเป็นแขกรับเชิญบ่อย
ก็เลยมีโอกาสได้รู้จักกันได้พูดคุยกัน
ไม่ได้ศึกษากันนะคะอย่างที่บอกไปว่าเรามีโอกาสเจอกันที่งานบ่อยอะไรอย่างนี้
มีโอกาสได้ร่วมงานกันบ่อยเพราะฉะนั้นการที่เราแบบจะได้รู้จักกันมากขึ้นก็เป็นเรื่องปกติ
อย่าแบ่งชนชั้นกันแบบนั้นเลยค่ะ
ดิมก็รู้สึกไม่ดีเนาะจริงทุกคนก็เท่ากันแหละค่ะ
ไม่มีใครที่แบบว่าอยู่สูงกว่าหรือต่ำกว่า
เพราะเรามีหนุ่มรู้ใจอยู่แล้วป่ะคะเลยแบบไม่ได้เปิดประตูให้เขาเปิดใจให้เขา

ตอนแรกก็คือรู้จักกันจากการร่วมงานกันเหมือนกัน

ยังเป็นเพื่อนยังเป็นพี่น้องอยู่ยังไม่รีบค่ะยังไม่รีบ ไม่มีใครตัวจริง ไม่มีใครตัวหลอกเพราะว่าทัพทีมบอกยัง